ลงรูปถี่คาดว่ามาจากความเหงาช่วงโควิดแบบนี้
ไม่ได้ไปไหนนะอยู่แต่ที่บ้านค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็เสิร์ฟมาหลายลุคเลย
สวยทั้งนั้นเลยให้คุณผู้ชมได้สบายตาสบายใจกันเลยนะ
ล่าสุดนี่ลุคนี้เลยสวยมาก
มาแนวเซ็กซี่กึ่งสปอร์ตเนาะมาแนวสตรีทอะไรอย่างนี้
กางเกงขายาวสีชมพูชมพูค่ะ
พร้อมกับเสื้อเอวลอยโชว์เอวคลอดสุดปั๊วเลย
สะพายกระเป๋าชิคอีกหนึ่งใบโพสต์ท่ามั่นใจอยู่ที่ระเบียงบ้านตัวเอง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมคุ้นตาในช่วงกักตัวอยู่บ้านของคุณอ้ำเขานะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะระหว่างที่สไลด์ดูรูปเพลินนะคะ

กระแทกตาเขาอย่างจังค่ะนี่คือนาฬิกาฝั่งเพชร
แล้วก็กำไรฝั่งเพชรที่ดูคุ้นตาซะเหลือเกินนะคะ
แม่อ้ำเขาเนี่ยได้โพสต์ให้เห็นกันแบบชัดเลยนี่เป็นไงเออ
ปรากฏว่าคุณค่ะเดาไม่ผิดจริงค่ะ
ราคาเคาะมาแล้วเฉียดล้านเท่านั้นเอง

ของใหม่มาเลยและเห็นแบบนี้ค่ะ
อ้ำจะสื่ออะไรหรือเปล่าหลายคนก็แซวนะ
บอกว่าช่วงนี้แหมหัวใจเป็นสีชมพูยิ่งกว่ากางเกงที่ใส่แล้วมั้งแม่
พกเห็นแบบนี้น่าจะเป็นปลื้มเนาะให้เป็นของขวัญแล้วเจ้าตัวก็ใส่ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
ของขวัญวันเกิดรอบหน้าหลายคนคอมเมนต์บอกว่าอะไรรู้ไหม
ขอเป็นขบวนขันหมากได้ไหมจ๊ะหนุ่ม

คุณผู้ชมค่ะแต่อย่าเพิ่งหวานไปกว่านี้
เออเราส่องกันไปส่องกันมานะแฟนคลับบอกว่าฟินเข้าไปใหญ่เลยนี่
เมื่อแม่อ้ำค่ะเธอโพสต์คลิปนี้ผ่าน ไอ จี Story เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
น้องใหม่เหรอคะสวัสดีไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แวะมาหานะคะ เป็นไงบ้างคะ

ต้องการช่างย้อมผมงอกไหมคะ
แซวกันน่ารักเดินอุ้มน้องหมามาน่ารักเลยคือไม่ได้แซวน้องหมานะ
แซวคนอุ้มพี่อ้ำบอกว่าอะไรต้องการช่างย้อมผมงอกไหมคะ
ก็สังเกตดูดีก็ ตามวัยตามวัยก็ต้องมีบ้างนะคะ
แต่ละเส้นเนี่ยผ่านประสบการณ์ทั้งนั้นเลย
แต่ว่าแม่อ้ำเนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่าไม่รู้ว่าตั้งใจไปหาน้องหมาหรือว่าคุณพ่อของน้องหมากันแน่นะคะ
คิดถึงทั้งสองนั่นแหละ ค่ะ น่ารักเนอะ
นี่แหละเก็บไม่ไหวเนาะ
เออ น่ารักดีนะคะ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคนรักกัน ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ตัวอยู่ไกลกันนิดนึงแล้วกันช่วงโควิดนะคะ